พรจากองค์หลวงพ่อสีชมพูแล้วสบายอกสบายใจเนี่ยขอให้ไปไปกันเยอะๆทั้งโสดไม่โสดไปกันเลยจ้า
จำได้แล้วองค์หลวงพ่อสีชมพู ใช่
สันนี่ชมพูชมพูนะ สดใสรับวันวาเลนไทน์เลยล่ะ
ที่นี่คือวัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
สาธุชนเดินทางมากราบไหว้องค์หลวงพ่อสีชมพูค่ะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ
สีชมพูสดใสประดับพลอยประดิษฐานภายในวิหารไม้สักนะคะ
ซึ่งทางพระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสวัดร่วมกับคณะกรรมการวัดและชาวบ้านเนี่ย
จัดสร้างขึ้นมาและครบรอบ สิบเอ็ด ปีในวันนี้ ในวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ครับ
นี่ ดูสิกางร่มสีชมพู ทุกอย่างเป็นสีชมพูแพรหมดเลยค่ะ
ตามนั้นเลยค่ะและนอกจากที่จะไปขอพรจากองค์หลวงพ่อสีชมพูแล้ว
คนที่นี่เขานิยมไปนี่ไปลอดใต้มีดตัดหวาย

เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าต้องการจะตัดเวรตัดกรรมตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต
ให้ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสุขมีความประสบความสำเร็จมากมายนะคะ
แล้วบางคนนะนิยมไปกันเป็นคู่ด้วยเออไปกันเป็นคู่ค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้โชคได้ลาบและให้มีความรักยั่งยืนกันนะคะ
แต่ว่าก่อนจะกลับก่อนจะกลับเนี่ยไปเสี่ยงเซียมซีก่อนไหม

นี่นี่เขย่าเลย ได้มีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
เขาคือได้ติ้วมาแล้วเอากลับบ้านได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่เอาติ้วกลับบ้านแล้วคนอื่นเขาจะเขย่า ก็คุณชิสาบอกติดไม้ติดมือกลับไป
ก็คือแค่จำจำว่าติ้วที่คุณได้เนี่ยได้อะไร
เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มาก็อาจจะนำโชคนำลาบมาให้
ดื่มน้ำหน่อยไหมคะ น้ำดื่มน้ำ ไม่รู้เหมือนกันก็

การมันแบบสำลักสำรอกออกมาเลย
สำลักอะไรคุณชนะคุณสำลักอะไร
สำลักในความสุข
เรานั้นมอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ชมก็มอบคืนให้เรารวมไปถึงในข่าวนี้ด้วย
แล้วฝากบอกนิดนึงนะว่าทางวัดเนี่ยเขาจัดงานปิดทองหลวงพ่อสีชมพูไปถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์วันอาทิตย์นี้
ใครจะควงคู่คู่รักเพื่อนครอบครัวไปกันได้เลยนะคะ

อย่าลืมไปนะลุงนะ หกหกหก